อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะชาวบ้านเขาภาวะครับ
เพราะผู้ชายคนนี้จริงเพิ่งจะพ้นคดีมา
คือได้รับการประกันตัวคดีทำร้ายคู่อริ
แต่พอกลับมาอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านนะ
กินเหล้าเมายาอารวาสกับชาวบ้านแบบนี้คุณ
ขู่จะฆ่าชาวบ้านให้ตายหาว่าชาวบ้านไปใส่ร้ายเขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะ
มีคนที่อยู่ในบ้านแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้
คุณผู้ชมดูคลิปตอนที่เขาอารวาสหน่อยนะครับ
ไม่ได้ถ่ายครับ ออกมาเจอกัน ไปไหนมึง ไปเข้าบ้านเข้าบ้านไปไป ถ่ายอะ หาบ้า ถ่ายอะไร ออกมาเจอ ไม่ได้ถ่ายครับ

โอ้โหเนี่ยเขาเอารวาสไปทุกบ้านเลยนะคุณนะ

พอเห็นคนถ่ายอยู่ในบ้านบอกถ่ายทำไม

ก็ต้องแจ้งตำรวจตำรวจสพแม่ริมเดินทางมาตรวจสอบนะฮะ
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุกลับเข้าไปในบ้านตัวเองแล้ว
ตำรวจมีทางเลือกให้เลือกแบบนี้

บัดเดียวนี้นะมีทางเลือกให้คิงเนี่ยสองทางนะ

กลับไปนอนอยู่ในบ้านเข้าไปนอนอยู่ในบ้าน
หรือจะไปนอนสติสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ทายซิเขาเลือกเหตุไหนเขาเลือกทางไหน

เขาบอกว่าผมอยู่ในบ้านแล้วผมสงบแล้ว

แต่การพูดภาษาเหนือมันทำให้ทุกอย่างซอฟต์ลง
ใช่ไหม ก็เลยเลือกอยู่บ้านสงบลงได้
บัตรเดียวนี่คิงต้องเลือกนะ

แล้วเขารับปากกับตำรวจว่าจะไม่ออกไปสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านอีกนะครับ
ชาวบ้านบอกโอ้พี่ตำรวจอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป

เดี๋ยวชาวบ้านพอตำรวจไปเดี๋ยวคุ้มข้างขึ้นมาอีกใช่ไหม

หรือฉายาบรามแม่สาเนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้นบุกรุกเคหสถานของชาวบ้าน
คมคู่ทำร้ายชาวบ้านและในที่สุดช่วงบ่ายสารอนุมัติออกหมายจับนะครับ
ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกโอ้โหเวลานายรามเมาเหล้านะ
ก็จะขู่ฆ่าชาวบ้านหาว่าชาวบ้านไปใส่ร้ายให้ความเขา
ชาวบ้านกลัวไม่กล้าออกไปไหนเลยนะครับ
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานายรามเข้าพบตำรวจ

พี่พวกพี่เนี่ยเสนอข่าวผมแรงเกินไปนะ
เกินจริงนะพี่นะแต่ทุกอย่างนักข่าวบอกว่าภาพมันฟ้อง
เนี่ยค่ะ ดูในมือค่ะ
ใช่ฮะตำรวจก็ต้องสอบปากคำฮะดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ
เพราะชาวบ้านทั้งหมู่เขามาแจ้งความไว้แล้วฮะ

จริง เขากลัวนะคะ